รถบรรทุกดูข่าวนี้หน่อยเพราะว่าถ้าท่านบรรทุกของแล้วก็ไม่คลุมไม่รัดให้เรียบร้อยนะท่านเองแหละจะเดือดร้อนและจะทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วยครับ
ไม่รู้โดนอะไรแตกด้วยหรือเปล่านี่แหละครับ โชคร้ายลอยมาเต็มๆเลยฮะเป็นท่อนไม้นะครับลอยจากรถบรรทุกพ่วงฟาดเข้าเต็มที่น่าจะเป็นตรงกระจังกระจังหน้ารถนะฮะ
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนนี้เนี่ยเขาเอาคลิปมาโพสต์ไว้และเขียนข้อความบอกว่า
เตือนภัยขับรถตามหลังรถบรรทุกเคยเห็นแต่รถคนอื่น
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองแฮชแท็กขับรถระมัดระวัง
ขับรถภาษาอะไรนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพครับ
ไม่จอดลงมารับผิดชอบเลยขับหายไปเลยนะครับ
และที่นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับรถบรรทุกนะฮะ
ที่บรรทุกสิ่งของต่างเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
ถ้าไม่งั้นเนี่ยอย่างไม้แบบนี้มันจะปลิวมาโดนรถ
ถ้าโดนรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วโอ้โหดูไม่จืดแล้วมอเตอร์ไซค์อะนะ
รถบรรทุกส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยมีอะไรมาปิดเท่าไหร่นะ
เขาจะวางวางไว้เพราะเขามั่นใจว่าของเขาหนักพอ
หนักพอโครงเคงซ้ายขวาเนี่ยมันจะไม่หล่นนะ
แต่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีจริงนะครับ